และสำหรับเส้นทางเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ของคุณปอทฤษฎีนะคะ
ตำรวจได้เตรียมปิดเส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วนะคะ
ขณะที่เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ค่ะเตรียมจัดงานเพื่อให้สมเกียรติคุณปอทฤษฎีนะคะ
ที่ถือว่าเป็นขวัญใจของชาวบุรีรำ
ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดล่าสุดนะคะจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ตำรวจบุรีรัมย์เตรียมปิดเส้นทางการจราจรบางส่วนนะครับ
ในพื้นที่เมืองเพื่อรอต้อนรับร่างของคุณปอทฤษฎี
การจราจรครั้งนี้จะทำให้การเคลื่อนตัวของครั้งนี้ทำให้การจราจรนั้นติดขัดครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
รู้สึกเสียใจอย่างมากกับการจากไป
อย่างไม่มีวันกลับของพระเอกหนุ่มปทฤษฎีสหวง
เพราะเป็นเพื่อนที่รู้จักคุ้นเคยกัน
หลังจากทราบข่าวก็ได้หารือกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับ

เพราะถือว่าเป็นบุคคลอันเป็นที่รักของชาวบุรีรำ
นายยุทธชัยพงพนิษฐ์ยังบอกอีกนะครับว่าเป็นห่วงการจราจรรอบวัดกลางพระอารามหลวง
ที่คาดว่าถึงเวลาเคลื่อนร่างปอมาถึงสาลานะครับ
จะมีทั้งคนทั้งรถจำนวนมหาศาลมาแออัดกัน
ซึ่งขณะนี้จะเตรียมปิดเส้นทางบางส่วนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่รถที่จะเข้ามาอย่างพิธีศพครับ
ก็ในฐานะที่ที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็เป็นเพื่อนของปอเนี่ย
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวสหวงก็
เราเตรียมสถานที่เตรียมเต็นต์เตรียมไฟแล้วก็เตรียมเก้าอี้

ไม่ว่าจะเรื่องของการจราจรเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม
ณตอนนี้ก็พยายามเซ็ตลูกน้องให้มาช่วยงานให้หมดนะครับ
ด้านตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ประชุมเตรียมความพร้อม
ในการจัดการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร

ดารานักแสดงสื่อมวลชนแฟนคลับและประชาชน
รวมถึงผู้ที่จะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยนะครับ

ระบุว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ว่าจะมีผู้มาร่วมงานเฉลี่ยวันละหลายหมื่นคน
ได้มีการเตรียมกำลังความพร้อมของตำรวจและอา
มัครเฉลี่ยประมาณ สองร้อย คนต่อวันนะครับมาร่วมดูแลความอำนวยอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ ในส่วนของการจัดการจราจรเบื้องต้นในขณะนี้นะครับในเขตพื้นที่ภายในบริเวณวัดจะห้ามไม่ให้รถบรรทุกรถทุกชนิดนะครับที่เกี่ยวข้องเข้าไปจอด
รวมถึงจะมีการปิดถนนในเส้นทางรอบวัดบางส่วน
เพื่อป้องกันการแออัดด้านการจราจร
ซึ่งทางตำรวจจะร่วมกับทางเทศบาลเมืองบุรีรำ
จัดหาสถานที่ซึ่งจะอยู่ห่างจากวัดกลางประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร
ไว้สำหรับเป็นที่จอดรถของผู้ที่จะเดินทางมาร่วมงานศพในครั้งนี้ครับ
ขณะที่คณะครูนักเรียนโรงเรียนบุรีรำพิทยาคม
ได้ประกอบพิธีแสดงความไว้อาลัย
ซึ่งจะร่วมไว้อาลัยให้ปอต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์
ขณะเดียวกันนางพรดีวงทองเจริญ

โรงเรียนบุรีรำพิทยาคมบอกว่า

พ่อปอเป็นลูกศิษย์ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับครูอาจารย์โรงเรียนและครอบครัวครับ

ด้านหลังของผมคือพวงหลีดของพระเอกดังณเดชน์คูกิมิยะ
รวมถึงนางเอกสาวสวยอย่างยายาอุรัสยานะครับ
ก็ได้นำพวงหลีดมาแสดงความไว้อาลัยให้กับคุณปอทฤษฎี
รวมไปถึงพระเอกดังข้ามค่ายอย่างช่องเจ็ดสีนะครับ

รวมไปถึงคุณเคลลี่ก็ได้นำพวงหลีดมาแสดงความไว้อาลัยด้วยเช่นกันครับ

รวมถึงกองทัพสื่อมวลชนนะครับ

รวมถึงจัดเตรียมความพร้อมงานศพนะครับ
เพื่อรอรับร่างคุณปอทฤษฎีกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ

รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ เชื่อว่าในช่วงบ่ายนี้นะคะในช่วงเวลาที่คุณปอได้เดินทางกลับถึงจังหวัดบุรีรัมย์จะมีประชาชนจำนวนมากนะคะเดินทางไปรอรับคุณปอทฤษฎีค่ะส่วนบรรยากาศนะคะสามารถติดตามได้ตลอดช่วงบ่ายกับทาง ครับ